ส่วนข้อเสนอที่จะให้คอสชออกกฎหมาย
รอการกำหนดโทษให้กับผู้ที่มีความผิดเพียงเล็กน้อย
ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควรนะครับ
โดยนายวิศนุเครืองามยอมรับนะครับว่า
หากทุกฝ่ายไม่ยอมรับก็คงจะผลักดันเรื่องนี้ลำบาก
ในขณะที่อดีตคณะกรรมการการศึกษาแนวทางปรองดอง

ก็ได้เตรียมที่จะเสนอกฎหมายอำนวยความยุติธรรม
เพื่อเป็นทางออกให้กับสังคมในวันพรุ่งนี้
โดยเชื่อว่าจะเป็นการศึกษาที่รอบด้าน

ประธานญาติวิรชนพฤษภาสามห้า
แถลงข่าวเสนอกฎหมายอำนวยความยุติธรรมเพื่อสร้างสังคมสันติสุข
เนื้อหาที่อดีตคณะกรรมการการศึกษาแนวทาง
สร้างความปรองดองสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ที่มีนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์เคยศึกษา
และหารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งคู่ขัดแย้ง
และผู้สูญเสียและผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมจนตกผลึก

และกลุ่มผู้กระทำความผิดออกจากกันชัดเจน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะแยกประชาชนทั่วไปซึ่งเป็นกลุ่มต้นซอยว่า
มีความผิดแค่ฐานผิดพระราชกำหนดการบริหารราชการ
ในสถานการณ์ฉุกเฉินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในการออกมาชุมนุม
เพื่อไม่ให้มีการดึงคนกลุ่มนี้มาเป็นตัวประกัน
และพร้อมจะให้เข้าสู่กระบวนการเยียวยา
และสร้างพันธสัญญาว่าจะไม่กลับไปรวมกลุ่มก่อเหตุอีก
ขณะที่นายบรรทูลเศษศิโรธอดีตกรรมการการศึกษา
แนวทางสร้างความปรองดองสปชบอกว่าข้อเสนอ
ของนายเสรีสุวรรณภานนท์เป็นการมองเพียงด้านเดียว

ขณะที่ความเห็นของนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์

นางสาวสิริพันธ์นกสวนมองว่านัยยะของการ

คล้ายกับการออกกฎหมายนิรัทธศกรรม
เพียงแต่ให้อำนาจคอสชโดยไม่ต้องออกเป็นพระราชบัญญัติ

มีเป้าหมายที่นิรโทษกรรมเพื่อใครเป็นพิเศษหรือไม่
เพราะแม้ขณะนี้สถานการณ์จะยังดูเงียบสงบ
แต่ยังมีคลื่นใต้น้ำจากความรู้สึกสองมาตรฐาน
ความไม่เป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรมอยู่อีกมาก
เช่นเดียวกับนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ยอมรับนะครับว่าหลักการทางกฎหมาย
ที่มีผลรอการลงโทษจะต้องคำนึงถึงความรู้สึก
เพราะหากไม่ยอมรับก็จะเกิดความขัดแย้งรอบใหม่
ขณะเดียวกันก็มีข้อเสนอบันได ห้า ขั้น
ที่จะทำให้เกิดความปรองดองจากนายนพดลปัธมะแก่นำพักเพื่อไทย
โดยเห็นว่าหากสร้างบรรยากาศปรองดองโดยลดเลิกละวาธกรรม
สร้างความเกลียดชังไม่มองคนเห็นต่างทางการเมืองเป็นศัตรู

เปิดพื้นที่เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
และนำประเทศกลับสู่ความเป็นประชาธิปไตยโดยเร็ว
เท่านี้ก็จะทำให้ประเทศกลับมาสงบสุขได้ครับ